ดูค่ะเพราะว่าเราได้เห็นบรรยากาศไปแล้วแหละ
พอจะหลดประกาศลงนามแล้ว
มีเรื่องของเมนูอาหารแล้ว
คราวนี้พอจบแล้วปั๊บเนี่ยคือคุณพิธาเนี่ย

ไม่อยากจะออกข้างหน้าเข้าใจว่า

แต่หลบไม่ได้จริงค่ะด้อมค่ะ

พวกเราล้อมไว้หมดแล้ว

ตอนขากลับก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอก

ไปเจอพี่แม่ครัวอยู่พอดีพอดี

ต้องหยุดให้แม่ครัวได้เซลฟี่
กับว่าที่นายกที่แม่ครัวเขาเรียกกันนะคะ ขอถ่ายรูปกับ
ว่าที่นายกหน่อยแล้วนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่
จบการแถลงข่าวแล้วพาไปดูอีกคนนึงละกันค่ะอีกคนนึง
ก็คือคุณสิทธาคุณสิทธาแก่นำไทย
ยังไง เมื่อวานตอนไหนอะไปตอน เมื่อวาน

เสร็จแล้วปุ๊บแถลงข่าวเสร็จเขา

ไปชงเจริญเลยเนี่ย ไปต่อเลยค่ะ ฟังหน่อย

พี่กับดอมไม่ได้มีปัญหาเลยนะ
พี่จะไปฉลองพี่จะไปปาร์ตี้อะไรก็
แค่ตื่นมาอ่านข่าวให้ทันแค่นั้นเอง
มันยากตรงอย่างหลังนี่แหละ

จริงเพราะว่าอะไรนี่คนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเลย
คือพอเห็นคุณสีทาทำให้เรารู้สึกว่าสัมผัสได้ง่าย

แล้วก็ถ้าไถไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยเจอแน่
คนธรรมดาอย่างล่าสุดนี้แบบไปกินข้าวใช่ไหม

โต๊ะข้างหลังก็เปิดคลิปคุณปุ่นอยู่
แล้วปรากฏว่าเขาบอกพี่ข้างหลังโต๊ะข้างหลังเขากำลังเมาส์พี่อยู่
ลุกขึ้นเลยแล้วไปถ่ายรูปเซลฟี่กับโต๊ะข้างหลังเลยเออนี่แหละค่ะ ครับ